ครับมีรถเก๋งคันหนึ่งขับจะข้ามทางรถไฟที่นครปฐมนะครับ
เดี๋ยวไปดูนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะมีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุ
นี่คันนี้นะฮะ ทางรถไฟอยู่ตรงนี้ไม่มีเครื่องกั้นอะไรนะครับ
นี่ คือกล้องวงจรปิดตรงนี้เนี่ยไม่มีเสียง
โดนหน้ารถเข้าไปแล้วก็เวียงไปนู่นนะฮะ ไปที่ริมฝั่งซ้ายตรงนั้น
เดี๋ยวจะมีคนที่เดินกระเพลกกระเพลก ออกมาจากเพลิงพักแถวนั้นนะฮะ
ที่รถเนี่ย ฟาดไปเนี่ยนะฮะแล้วมีคนวิ่งเข้ามาช่วย
โชคดีนะครับเหตุการณ์นี้เนี่ยแค่เจ็บนะฮะ
ขับมาตรงนี้แล้วนี่ กำลังจะข้ามนี่เฉียวอย่างนี้มาเลยนะครับ
ทางคุณพิทักพลตันกิติวัฒน์ นายกเทศมนตรีเทศบาลตะบนโพรงมะเดือ
อำเภอเมืองจังหวัดนครปฐมโพสต์คลิปนี้เอาไว้นะครับ
แล้วก็บอกว่าทางข้ามรางรถไฟบริเวณหน้าวัดโพมะเดือ
เมื่อคืนเกิดอุบัติเหตุรถไฟชนรถข้ามราง
คนขับบาดเจ็บเล็กน้อย ขอให้ทุกท่านที่สัญจรเนี่ย
โปรดระมัดระวัง เหตุการณ์เกิดขึ้นเกือบเที่ยงคืนนะครับ
นาฬิกาห้าสิบสองนาทีของคืนยี่สิบสี่ธันวาคม
รถเก๋งสีขาวมาถึงจุดทางข้ามทางรถไฟครับ
บริเวณหน้าวัดโพรงมะเดือนะครับก็ชะลอนะ
จังหวะชะลอแต่ก็แหมไปชิดเลย ตรงนั้นนะฮะ ค่ะ
แล้วรถไฟก็มาถึงพอดีเลย มีชาวบ้านแถวนั้นนะครับ
บอกว่าขบวนรถไฟขบวนนี้เป็นรถไฟด่วนสามตู้นะฮะ
มุ่งหน้าไปทางภาคใต้ นะแล้วก็มี เสียงหวูดเนี่ย
เปิดมาแล้วนะครับขณะเดียวกันแถวนี้มีแต่ป้ายแจ้งเตือนติดเอาไว้
แต่ไม่มีเครื่องกั้นไม่มีสัญญาณเตือน ค่ะ
คือรถเก่งมาเขาก็ถ้าเกิดจอดอยู่ อยู่ตรงถนนตรงนี้นะตรงนี้ปึ๊กเนี่ย
เขาก็คงจะมองไม่เห็นว่ารถไฟจะมาหรือเปล่า
อาจจะมามาจอดนิดนึงก่อนมาชะลอชะลอดูนิดนึงจังหวะมาพอดีเลย โอ้โฮ
โอ้โหโชคดีที่แค่ บาดเจ็บนะครับ ค่ะ